คุณผู้ชมค่ะไปต่อที่อีกหนึ่งนักร้องแล้วกัน

คุณผู้ชมไปชาเวดากองเลยค่ะ
หลงตรึมขนาดนี้เจ้าตัวค่ะรับตรงๆว่าผมก็มีไหว้พระขอพรบ้างไปนู่นเลยค่ะประเทศพม่าคุณผู้ชมไปชเวดากองเลยค่ะไหว้แม่ยักษ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนเชื่อว่าช่วยหนุนนำดวงชะตา
ให้เจริญขจัดปัดเป่าเจ้ากรรมในเวร
เวลาไหว้ต้องเอาให้คุณมันครบสูตรแบบนี้
งานนี้ค่ะพี่หนุ่มก็มีเคล็ดลับขอพรมาฝากด้วยนะคะ
แย้มว่าเร็วนี้ก็จะกลับไปไหว้ขอพรอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ต้องการปังกับธุรกิจเป็นคนดังบันเทิงอะไรอย่างนี้
ผมพิสูจน์มาแล้ว เออไปขอมาก็ดีมาคือ
คือปีหนึ่งจะบินไปพม่าบ่อย
บินไปเติมพลังไปเปลี่ยนเครื่องทรงท่าน
ลับของผมผมไม่ได้ขอเรื่องเพลง
ผมขอเรื่องตัวผมไม่ได้ขอให้เพลงดัง
แต่ผมขอให้ใครก็ตามที่เจอผมให้โอกาสผม
นี่แล้วแต่ความเชื่อนะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อซึ่งซึ่งซึ่ง

เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยนะ

โอกาสใครที่เจอเราให้เขามอบโอกาสดีให้กับเรา
ความสามารถเรามีแต่สิ่งสำคัญคือโอกาสที่แสดงความสามารถนี่แหละ
และที่สำคัญพี่หนุ่มคุณเห็นพัฒนาการไหม
เขาไม่ได้แบบว่าหยุดนิ่งนะพัฒนาการเรื่อย
ร่างเขาเพลงเขาดูหุ่นเขาตอนนี้ดิ
งานไม่เยอะได้ไงมองแล้วมันดูแบบมีเสน่ห์
แบบน่าหลงไหลอะเออนะคะคุณผู้ชมแต่ใดทั้งสิ้น
เขามีภรรยาเขามีลูกแล้วนะคะอย่ามองกันเพลินค่ะคุณผู้ชม
ทายาทคนแรกของเขาน้องมิ้วค่ะตอนนี้จะสามขวบแล้ว
พัฒนาการดีมากเวอร์มีแววว่ามีความศิลปินตามรอยคุณพ่อด้วยนะคะ
แม้แบบนี้ทำเอาพ่อหนุ่มค่ะบอกเลยว่านับวันยิ่งหลงลูกสาวมากๆเลย
อยากมีเวลาให้ลูกมากขึ้นนะคะไปฟังเสียงพี่หนุ่มค่ะ ตอนนี้ไม่มีเลยครับไม่สามารถเลย ต้องคุณแม่เขาอย่างเดียวเลยชอบเสียงเพลงได้ยินเสียงเพลงเมื่อไหร่ก็จะ ก็จะพยายามร้องพยายามเต้น My Name is กะลา มันเป็นมันมันมันมันเป็นภาพใน TikTok มันเหมือนมันมีท่อนที่ผมนับ one two three four My name is กะลาเนี่ยอ่าครับ อันนี้กาวตามพี่หนุ่มไหมคะ แล้ว
แต่เลยครับถ้าชอบทางไหนก็พร้อมสนับสนุน